พรุ่งนี้นะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ก็จะออกซึ่งทีมข่าวไปรวบรวมตามที่ต่าง
มีชาวบ้านเขาไปส่องเลขเด็ดมาให้คุณผู้ชมได้ดู
มีพึ่งโพรงด้วยแล้วก็มีต้นไม้ประหลาดรูปร่างที่คล้ายพญานาคด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะอันนี้ต้นมะพร้าวประหลาดกันก่อนเลยนะรูปร่าง
บอกว่าคล้ายพญานาคที่บ้านศรีพัฒนาตำบลโนนทองหลัง
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ ก็มีการปลูกเอาไว้นะคะ
ที่ทุ่งนา ซึ่งนางสาวคุณามนบอกว่าเธอปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้ที่ทุ่งนากว่าสิบต้น
แต่ว่าต้นนี้มันแปลกที่สุดยอดหงิกงอคดไปคดมารูปร่าง
คล้ายกับเสียญพญานาคและยังมีใบอื่นแตกออกมามีลักษณะคล้ายหางพญานาคอีก
เธอก็เลยนำดอกไม้ทูบเทียนมาทำพิธีขันห้าตามความเชื่อ
จากนั้นเป็นต้นมามะพร้าวประหลาดนี้ก็ให้โชคติดต่อกันมาแล้ว
หลายงวดเธอว่างั้นนะคะ ทีนี้ชาวบ้านทราบข่าวก็เลยนำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้
ขอโชคลาภขอเลขเด็ดเพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นพญานาคมาสถิตที่ต้นมะพร้าว
มาให้โชคและครั้งนี้ก็ไม่ผิดหวังค่ะชาวบ้านบอกว่าได้แล้วค่ะเล
จากที่บัวใหญ่แล้วนะคะที่ตรังก็มีแต่อันนี้ประหลาดจริงนะ
เขาบอกว่าเป็นต้นมะพร้าวแปลกและอายุยืนด้วยเห็นไหมคะ
มะพร้าวปกติถ้าเขาสูงขึ้นไปเขาก็จะคือยาวไปต้นเดียวยอดเดียว
ใช่แต่ตอนนี้มีสามยอดค่ะ
และอยู่มามากกว่าห้าสิบปีแล้วนะคะ
เจ้าของบ้านค่ะชื่อคุณยายแจ้วแก้วพี่บูล
เล่าความประหลาดนี้ให้ฟังนะบอกว่า
คือตอนแรกเมื่อห้าสิบปีก่อนเนี่ย
ตอนช่วงที่คุณแม่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะ
ต้นมะพร้าวต้นนี้ลักษณะมีใบหงิกงอหลุดร่วงลงมา

แต่สักพักค่ะมันงอกขึ้นมาใหม่ทีนี้มาสามยอดเลยนะคะ
หลังจากมันแตกมาเป็นสามยอดคุณยายก็ฝันอีก
ฝันว่ามีเทพสามองค์เป็นผู้หญิงบอกขอมาอยู่ด้วยหน่อย

ไม่ว่าจะเป็นลูกมะพร้าวทางมะพร้าวที่มันหล่นออกมาจากต้นนี้

เพราะถ้ามาหยิบไปนะทุกรายเลยค่ะต้องเอามาคืน

แต่เนี่ยแค่ทางมะพร้าวแค่นี้หยิบไปก็ต้องเอากลับมาคืนนะคะ
พอชาวบ้านรู้ข่าวค่ะเอาผ้าสีมาผูกเลยนะคะ
ขูดหาอะไรสักอย่างมากันทุกงวดเลยค่ะ
และบอกว่ามีคนเคยถูกรางวัลติดต่อกันด้วย
มีคนลงขันแล้วนะคะตอนนี้สร้างสาราหลังใหญ่
เนี่ยค่ะสร้างสาราหลังใหญ่ไว้ข้างต้นมะพร้าวเลยค่ะ

ส่วนที่อ่างทองบ้างค่ะที่วัดโบสถ์ราชศรัทธา
แห่เดินทางไปกราบไหว้ขอโชคลาภต้นตะเคียนคู่
อายุกว่าร้อยปีที่ด้านหลังวัดค่ะ
ที่ผ่านมาชาวบ้านที่ได้โชคลาภสมปรารถนา
ก็จะนำชุดไทยสบายเฉียงมาถวายที่โคนต้น
พร้อมกับนำสารไม้รูปบ้านทรงไทยมาตั้งถวายไว้ที่โคนต้นเหมือนกัน
เพื่อให้เป็นที่สิงสถิตของเจ้าแม่ตะเคียนทอง
โดยเฉพาะวันใกล้วันสลากินแบ่งรัฐบาลจะออก

เดินทางมาจากจังหวัดอื่นก็มีมาจุดทูปกราบไหว้ขอโชคลาภไม่ขาดสาย
ซึ่งเขาบอกว่าต้นตะเคียนคู่เนี่ยให้โชคลาภตลอดแล้วก็

ชาวบ้านมาส่องเลขเด็ดกันก็จะเห็นเป็นเลขต่างกันออกไป

ล้ายกันเชื่อว่างวดนี้สงสัยจะให้โชค

อยู่ที่อำเภอเมืองตราดจังหวัดตรัง
อู่ซ่อมรถของนายสมชัยเทียนธวัฒน์ค่ะ
บอกว่ามีฝูงพึ่งมันบินมากันเยอะเลย
ก้อนดำถมึนบินเข้าไปในตู้ลำโพง
ที่เขาตั้งไว้อยู่ในร้านแล้วก็ไปทำรังเลย
ตอนแรกไม่กล้าเข้าใกล้กลัวฝูงพึ่งจะต่อย

หลังปิดอู่ตอนเย็นก็ไปเล่าให้ฟันภรรยาฟังนะคะ
ซึ่งโบราณเชื่อว่าหากพึ่งโพรงมาอยู่บ้านไหน

พอพูดต่อกันไปเท่านั้นแหละค่ะ
รุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันที่สิบหกนะ
เป็นการออกรางวัลสลากกินแบ่ง
ก็เลยชวนภรรยาไปซื้อเลขที่บ้านบ้านหกเจ็ดน่ะ
ไม่น่าเชื่อค่ะคุณผู้ชมค่ะถูกรางวัลจริง
เขาก็เลยไม่ไล่แล้วพึ่งอยู่ในแบบนี้แหละ
และอยู่มาเป็นเวลาสองปีแล้วนะคะ
และที่น่าแปลกนะคะเขาบอกว่าฝูงพึ่งเนี่ย
บินไปบินมาที่บริเวณร้าน
ลูกค้าก็ไม่เคยถูกพึ่งต่อย
เจ้าของร้านก็ไม่เคยถูกพึ่งต่อย